วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

บางคนก็ไปชมงานบางคนก็ไปจับจ่ายใช้สอย
เป็นไปตามแผนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ที่ต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวตั้งแต่ต้นปี
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
บรรยากาศที่สวนลุมคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี สองพันห้า
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททจึงประเมินว่า
จะมีผู้เข้าร่วมงานในเบื้องต้นสูงถึง ห้าแสน คน
สร้างรายได้หมุนเวียนภายในงานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
แม้ช่วงจัดงานในปีนี้จะตรงกับเทศกาลตรุษจีน
แต่ก็ไม่ได้ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลง
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติจับจ่ายมากกว่าปีที่ผ่านมา
ทำให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุเป้าหมาย
งานปีนี้ตรงกับไหว้เจ้า หรือว่าเทศกาลตรุษจีน
แต่เมื่อวานนะครับคนมาเยอะมากเลยนะครับสองแสนกว่าคนถือว่าทะลุเป้าขึ้นไป
นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมที่เรากำหนดไว้ว่า
จะมีคนเดินทางมาร่วมงานในปีนี้ประมาณสัก หกแสนห้าหมื่นคน
นะครับก็น่าจะแตะเป้านั้น
แล้วก็เงินสะพัดก็อยู่ประมาณสัก สี่ร้อยล้านนะครับ
น่าจะใกล้เคียงเพราะ จากการติดตามประเมินผลออกมาแล้วเมื่อวาน
หรือว่าวันตรุษจีนคนมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานคนมารอตั้งแต่เช้าครับ
ปีนี้ทททได้ขยายพื้นที่การจัดงานกินพื้นที่สองในสามของสวนลุมพินี
ซึ่งใหญ่กว่าทุกปีโซนกิจกรรมมากกว่าสิบโซน
หมู่บ้านภูมิภาคต่างได้นำของดีขึ้นชื่อมาจัดแสดง
ทั้งอาหารประจำถิ่นและของฝากขึ้นชื่อในราคาย่อมเยาว์

ภายใต้ธีมท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก่สไตล์ลึกซึ้ง
ดึงดูดให้หลายคนมางานนี้พร้อมกับนำความประทับใจกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ปัตตานีตัวใหญ่ถูก คือถ้าจัดที่อื่นอาจจะไม่มา แต่เพราะว่าเป็นสวนลุมอะค่ะ รู้สึกว่าอากาศมันจะไม่ร้อนมาก แล้วก็ เดินง่ายสวนลุมคือเดินง่าย สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าภาคการท่องเที่ยวในประเทศไทย

สิบ สร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่า สองล้านเจ็ดแสนล้านบาท
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนกระตุ้นการท่องเที่ยว
ที่จะให้คนไทยและคนต่างชาติได้วางแผนท่องเที่ยวไทยตั้งแต่ต้นปีค่ะ ทิตภาสิริพิพัฒน์